ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวดี
ใช่เป็นประเพณีโบราณของทางภาคตะวันออก

คือไปกันหลายที่เลยเพราะว่าเขามีประเพณีดีนะคะ
เรียกว่าเป็นการตักบาทพระอุปคุฎหรือว่าตักบาทเที่ยงคืน
เขาจะเรียกกันว่าเป็นการตักบาทในคืนวันเป็งปุ๊ด
งานนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเขาจัดกันยิ่งใหญ่เลย
บริเวณสะพานสรานวิถี
ถนนเลียบชายทะเลอ่าวประจวบ

ถือว่าสืบทอดประเพณีโบราณกันมานานหลายร้อยปี
ในคืนวันเพ็ญพุธหรือว่าวันขึ้นสิบห้าค่ำที่ตรงกับวันพุธนั่นเอง
เขาเชื่อว่าพระอุปคุฎที่มีมหิทธิฤทธิ์เนี่ยสามารถป้องกันแก้ไขปัญหาจากภัยต่างได้
โดยพระอุปคุฎจะขึ้นมาจากทะเลแปลงกายเป็นสามเณร
และออกโปรดสัตว์โปรดชาวเมืองก่อนเวลารุ่งอรุณก่อนเวลาเช้า
ถ้าใครได้ทำบุญตักบาทพระอุปคุฎก็ถือว่าผู้นั้นเนี่ยมีบุญมาก
ทำให้บังเกิดสิริมงคลแก่ชีวิตเขาก็เลยจะตักบาทกันช่วงเวลาค่ำมืดเวลาเที่ยงคืนแบบนี้นะคะ
ในงานนี้ค่ะก็จะมีการสวดมนต์อุปปาตะสันติคาถาเจริญสมาธิแผ่เมตตา
มีการเทศนาเรื่องพระอุปคุฎด้วยแล้วก็แห่พระอุปคุฎขึ้นมาจากน้ำ
จบด้วยการตักบาดข้าวสารอาหารแห้ง
ระหว่างทางก็จะมีประชาชนเข้าแถวเรียงรายรอตักบาทกันยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร
รวมแล้วก็มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมพิธีกว่า สองพัน คนเลยนะคะ
นี่คือบรรยากาศที่จังหวัดประจวบคิริขันนะครับส่วนอีกที่หนึ่งก็คือที่จังหวัดพยาว ใช่แล้ว

ไปร่วมพิธีตักบาทเที่ยงคืนในวันเป็งปุ๊ดกันแน่นวัดเลยนะคะ
เริ่มพิธีตั้งแต่การลอยเทียนฟังพิธีสวดนะคะ
จากนั้นก็เป็นการเริ่มขบวนแห่พระอุปคุฎ
ไปจนถึงการตักบาทด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศของประเพณีโบราณของชาวล้านนา

อย่างที่บอกค่ะว่าประเพณีนี้เนี่ยนะคะ

ภูมิภาคหลายจังหวัดด้วยนะคะ
นำเรื่องราวประเพณีดีมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ
ร่วมกันอนุรักษ์สืบสารประเพณีไทย
สาธุ ค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะรับรับโชคกันไป ครับผม